มาจอดไม่ได้เลยบอกถ้าจะจอดเนี่ยขอยี่สิบบาทเป็นค่าจอด

แท็กซี่ขาจรเขาเลยถ่ายคลิปเอาไว้นะครับบอกนี่จะมาจอดตรงนี้เนี่ย
ทางเจ้าถิ่นเขาบอกต้องเสียยี่สิบบาทก่อนต้องจ่ายค่าจอดยี่สิบบาท

เอ้า คือบ้านผมก็อยู่แถวนี้นะอยู่ในตลาดแถวนี้นี่แหละ
มาไล่กันได้ยังไงแล้วไอ้ที่เก็บเนี่ยจะเก็บไปให้ใคร
เอาคลิปมาโพสต์เอาไว้นะครับ พร้อมกับบอกว่านี่อาชีพเดียวกันนะ
แต่ทับเส้นกันไม่ได้เลยต้องมีค่าจอดด้วย
คำถามคือใครเก็บเก็บไปไหนเก็บไปให้ใคร
ส่วนเจ้าของคลิปเนี่ยเขาบอกว่าเจอกับตัวเอง
จะรอผู้โดยสารเนี่ยต้องเสียค่าจอดยี่สิบบาท
ช่วยตรวจสอบด้วยครับเขาบอกว่ายี่สิบบาทถึงจอดได้
แต่เขาไม่ได้บอกว่าจ่ายให้ใครถ้าไม่จ่ายเขาบอกต้องออกไปอย่างเดียว
ที่สำคัญบางคนบอกแหมทั้งคู่นั่นแหละที่ว่าจะจอดเนี่ย
จอดได้จอดไม่ได้อะนี่ดูคลิปเห็นไหมน่ะ
ขาวแดงเชียว จะใครก็จอดไม่ได้ทั้งนั้น
จะเจ้าถิ่นหรือว่าต่างถิ่น ค่ะ จะยี่สิบหรือกี่สิบก็แล้วแต่
นี่ฮะไปทำให้ถูกกฎหมายจราจรก่อนไหมทั้งคู่นะ
อันนี้ชาวเน็ตเขาบอกนะหลังจากเขาเห็นคลิป
ท่านผู้ชมครับเจ้าของคลิปนะครับก็คือลุงธนพลนะฮะอายุหกสิบปี
นี่ตีสามวันนี้เลยนะ วิ่งรถมารับผู้โดยสารแถวรังสิต
พร้อมกับบอกว่าถ้าจะจอดเนี่ยต้องจ่ายยี่สิบ
ถ้าเกิดไม่จ่ายก็ไม่ต้องจอดก็เลยมีการโต้เถียงกันเกิดขึ้น
แล้วก็เอามือถือมาถ่ายคลิปเอาไว้คือลุงแกบอกว่า
แต่ว่าตัดสินใจรีบกลับขึ้นรถตัวเองแล้วก็ขับออกไปก่อนดีกว่า

ตีสามกว่านี้พี่จะมาเก็บตังค์แล้วเหรอ?
พูดอย่างเงี้ย มึงอย่ามาเก๋าสิเขาว่างั้นถ้าจ่ายถ้าจ่ายยี่สิบบาทมันก็เสร็จ
ไม่ต้องมาคุยมากกันมากก็จอดแล้วก็จอดไปเขาว่างั้นจ่ายให้ใครอะเขาก็ไม่

เราก็ถอยถอยถอยออกถอยออกก็เลยขับรถออกมาเลยไป
ขึ้นรถแล้วขับรถออกมาเลยน้องทำเป็นข่าวว่าอยากจะฝากให้ดู

แล้วทุกครั้งเขาจะชี้แจงว่าไม่มีหรอก